คุณผู้ชมจำสารวุฒิมาสุกได้ใช่ไหมคะเจ้าหนุ่ย

ใช่อดีตมิดฟิลทีมชาติไทย
ปรากฏว่าสารวุฒิมาสุก

หายไปกว่าเดือนแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมว่าเขาเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง
สโมสรก็เลยยกเลิกสัญญากับสารวุฒิ เจ้าตัวเนี่ยขาดการส่งโปรแกรมการฝึกซ้อม
หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้พร้อมกับที่หายตัวไปเนี่ยที่ทุกคนเป็นห่วง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวบอกว่ามีบุคคลปริศนาส่งข้อความทางไลน์มาหาสราวุธ
ลักษณะคือขู่เอาชีวิต มีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสราวุธเนี่ย
อกจากจะเป็นนักเตะทีมชาติไทยฝีมือดีแล้วเนี่ย เขาติดหนี้พนันบอล
เล่นพนันบอลแล้วเสียเป็นแสนนะคะไม่แน่ใจว่าถึงหลักล้านหรือเปล่า
เพราะถึงขั้นว่ามีคนเนี่ยขู่ข้อความมาทางไลน์ขู่ฆ่าขู่เอาชีวิตหนึ่งเลยนะคะ
บุคคลดังกล่าวอ้างตัวบอกว่าเป็นเจ้าหนี้ของสารวุฒิมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาทีนี้เราไปถามน้าช่วย
ช่วยเนี่ยก็คือนายสมชายช่วยบุญชุ่มเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ทีมหนองบัวพิชยะเอฟซีอดีตต้นสังกัดของสารวุฒิ

บอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองก็ทราบนะคะว่านักเตะเนี่ยก็คือสราวุธเนี่ย
มีปัญหาด้านการเงินแล้วก็มีหนี้สินอยู่จำนวนหนึ่งมาก่อน
ก็ทราบมานะคะแต่ไม่ทราบว่าหนี้เหล่านี้มันเกิดจากอะไร
เพราะในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ไม่เคยจะไปยุ่งชีวิตส่วนตัวของนักเตะ
นึกออกไหมคะเขาก็ยุ่งกันแต่ในสนามเรื่องของการฝึกซ้อม
ระยะแรกที่สารวุฒิมุ่งมั่นในการซ้อมมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก
แต่พอมาระยะหลังก่อนจะมีการหยุดแข่งขัน
สังเกตนะคะสังเกตเห็นว่าสารวุฒิมีความกังวล
คือกังวลอะไรสักอย่างส่วนตัวเนี่ยนัชช่วยเนี่ย
แกบอกว่าน่าจะเป็นความกังวลนอกสนามมากกว่าก็คือเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ
จนกระทั่งสารวุฒิเนี่ยหายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง
ทางสโมสรต้องยกเลิกสัญญาเพราะทำผิดกฎของสโมสร
ตอนนี้นับเวลาตั้งแต่สารวุฒิหายไปไม่มีใครติดต่อได้เนี่ยเดือนกว่าแล้วนะคะ
แล้วน้าช่วยบอกว่าตนเองมาทราบภายหลัง
สารวุฒิเนี่ยติดหนี้นอกระบบเยอะมาก
จนมีเจ้าหนี้จ้างมือปืนมือปืนมาข่มขู่จนต้องหนีอะค่ะ
หนีไม่สามารถติดต่อได้เดี๋ยวฟังเสียงนัชช่วยหน่อยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงกลัวว่า ถ้าเป็นหนี้เยอะเนี่ยถ้าหนีไปเนี่ย
กลัวจะไปแบบประเภทเจอทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เรื่องชีวิตเรื่องอะไรเนี่ยก็กลัวอยู่
แต่เราไม่รู้ว่าหนี้สินเขาเยอะขนาดไหนใช่ไหม
ถึงก็ต้องไปเนี่ยหนีอะไรเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหนี้
ขนาดไหนแต่ที่เซ็นตอนนั้นก็รู้อยู่ว่า มีหนี้
แต่ไม่ได้รู้คิดว่าจะเยอะอะไรขนาดไหนยังไง
เพราะเราไม่ได้ถามเขาบอกไม่ไม่กี่แสนหรอก

ดีมากค่อนข้างจะดีแล้วก็ซ้อมเต็มที่
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องซ้อมเท่าไหร่

ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบอกว่า
พอทราบข่าวนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจมาตลอด
เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถติดต่อเจ้าตัวได้
ออสบอกว่าพร้อมเป็นตัวกลางพูดคุยประสาน
หาแนวทางในการแก้ปัญหาหาทางออก
เพราะต้องยอมรับว่าสารวุฒิเนี่ย
เคยสร้างคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลไทยมาก่อนนะคะ
ก็ต้องฟังเหตุผลของตัวสลาวุธก่อน
ว่ามันมีเหตุผลอะไร มีใครบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้
และมันมีหนทางที่จะแก้อย่างไรนะครับ
ซึ่งจากประสบการณ์หรือสิ่งที่ผมผ่านมาในชีวิต
ผมเชื่อว่ามันมีทางแก้
แต่วิธีแก้นั้นจะแก้อย่างไรเนี่ยเราต้องรู้ปัญหาก่อน

เพียงแต่ว่าติดตามข่าวได้ฟังข่าว

แต่ข้อที่จริงมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เป็นข่าวก็ได้
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยสราวุธควรจะมาคุยมาคุยกันนะครับ
จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่พามาก็ได้นะครับ
จะมาพบผมเองขอพบผมเป็นการส่วนตัว
ไม่ให้เป็นข่าวเป็นข่าวก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าสารวุฒิดูอยู่นะคะ

ออสบอกว่าติดต่อเป็นการส่วนตัวไม่อยากเป็นข่าวก็ได้
พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพราะอย่างที่บอกไปก็
สารวุฒิเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เคยสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มเรียกความสามัคคีของพี่น้องคนไทย

ที่เราไปชนะนัดนั้นนะคะก็เลยทำให้เป็นแชมป์ซีเกม
จริงนะถ้าดูอยู่นะคะติดต่อเข้ามา
อายุเท่าไหร่นะคะยัง โอ้ยังอนาคตอีกไกล อายุยี่สิบเก้าปี

หรือว่าใครญาติคนไหนที่ติดต่อได้แต่ไม่อยากพูดถึง

ทุกอย่างหาทางออกได้นะคะ